คุณผู้ชมคะในวันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเขาได้มีการเปิดเผยรายชื่อบรรดาศิลปินดาราที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีใหญ่
ในช่วงนี้คุณผู้ชมได้ดูภาพที่เจ้าหน้าที่เขาเผยแพร่ มีการใช้ทั้งอักษรย่อแล้วก็มีการเบลอหน้าด้วยนะคะทั้งนางสาวสอ นางสาวออ่าง นางสาวกอไก่นะคะ เนี่ยค่ะ
อันนี้จะเป็นอักษรย่อนะคะนางสาวสาวเสือแล้วก็เป็นภาพที่เบลอหน้าเอาไว้แต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะแบบเดาได้
ตำรวจเนี่ยเขาจะติดตามข่าวสารบันเทิงมากนะใช้อักษรย่อมาเลย
นี่มีสิบคนนะคะที่โดนข้อหาโฆษณาเครื่องสำอาง
ใช้ข้อความที่จะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับเครื่องสำอาง
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

คุณผู้ชมจะได้เห็นไปพร้อมกันเนี่ยนะคะดาราหญิงนางสาวรอเรือ
เน็ตไอดอลนางสาวชอช้างและนักร้องชายอักษรย่อนายกอไก่นะคะ
สามคนนี้มีความผิดข้อหาโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จนั้น
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สามหมื่น สามหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
และหนึ่งในดาราสาวที่คาดว่าจะโดนหางเลขในคดีนี้ก็คือคุณก้อยรัชวินค่ะ
วันนี้เพิ่งลงเครื่องกลับมาจากสเปนก็ตรงดิ่งมาที่อีเวนต์ได้เปิดใจว่า
เพิ่งจะทราบเรื่องนี้จากสื่อมวลชนแต่ก็ไม่ได้กังวลอะไรยังเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์เช่นเดิม
และหากมีหมายเรียกหลังจากนี้ก็พร้อมที่จะเข้าสู่ขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
คือก้อยเพิ่งลงเครื่องมาก็เลยไม่แน่ใจค่ะก็เพิ่งทราบจากพี่ๆเหมือนกันค่ะ
ก็คงต้องว่าตามคดีกันไปแต่คิดว่า คิดว่า เท่าที่ก้อยได้คุยกับตำรวจในครั้งที่แล้วเนี่ย
ตำรวจได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าอาจจะมีการไต่สวนเพิ่มนะคะ
เพราะว่าเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีใหญ่มากก็คิดว่าเราเราบริสุทธิ์ใจ
แล้วเราเองก็เราก็ไม่ได้หลบหนีคือตำรวจเรียกมาหรือใครเรียกมา
เราก็ออกมาชี้แจงในในมุมของเรา
ส่วนของตัวเองก็ชี้แจงไปแล้วนะคะนอกจากนี้ยังถือโอกาสชี้แจงดราม่าของพี่ตูน
ที่ถูกกระแสโซเชียลบางส่วนโจมตีว่าเป็นนักวิ่งเรียรายเงินจากชาวบ้านอีกด้วยค่ะ
เอาจริงเราทั้งคู่ก็เข้าใจแหละ
เรียกว่าเราไม่อยากจะไปรบกวนไปกระทบใคร
หรือว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยแม้แต่นิดเดียว นะคะ
คือเราพยายามทำอย่างดีที่สุดแล้วก็รอบครอบในทุกมิติ
สิ่งที่เราทำนั้นมัน เอาเป็นว่าเรามองปลายทางว่าเราเราได้ช่วยใครดีกว่า